ฉันคือสิริมงคล
เหนื่อยจังเลยค่ะ เห็นโต๊ะทำงานอยากจะร้องไห้

ไม่ไม่ค่ะ แค่โต๊ะทำงานรุงรังไปหน่อย
มันยังไงครับสิริโต๊ะทำงานเป็นยังไง
รกแบบ หาของไม่เจอเลยครับ
ไม่ยากเลยสิริ วันนี้หมอมีนจะพามาปรับฮวงจุ้ยนะครับ
สะอาดด้วย รวยด้วย โอเคไหม
จัดไปสิคะหมอมีน ได้ยินอะไรรวยๆแค่นี้ก็ใจชื้นแล้ว
เอาเธอสิริเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่า
จะจัดยังไงนั้นเนี่ยจะทำให้เสริมดวงและรวยด้วยครับ
อันดับแรกนะครับ คุณต้องมีการวางกรอบรูปนะครับ
สวยๆนะครับ เป็นรูปธรรมชาติต่างๆนะครับ
เพื่อการเพิ่มความมีชีวิตชีวานะครับ

จะมีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับ
ข้อสองมาเร็วๆเลยค่ะหมอมีน

หมอมีนแนะนำนะครับว่าน่าจะหาพระองค์เล็กๆนะครับมาประดับโต๊ะครับ

สองอย่างนี้นะครับจะทำให้การงานนั้นดีขึ้นมากครับ
และที่สำคัญนะครับ ผู้ใหญ่จะมีการรักใคร่มากขึ้น
และทำให้การงานนั้นเนี่ยก้าวหน้ามากขึ้นครับ
ส่วนข้อสามนะครับจะต้องมีการเพิ่มด้วยต้นไม้ครับ
เพราะว่าต้นไม้นั้นเนี่ยมีการแสดงความเป็นธาตุไม้เพิ่มขึ้นมาครับ
ที่สำคัญนะครับ การที่มีธาตุไม้นั้นจะเป็นการกระตุ้นการที่เจริญเติบโตนะครับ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

นบอกมาเลยค่ะ